แล้วก็ทางด้านของผอกองคดีเนี่ยโอ้โหก็พูดแบบหนักแน่นเลยนะ
บอกว่าเราต้องทำคดีนี้อย่างเต็มที่โดยเฉพาะเรื่องของการหัวประมูลที่กำลังตรวจสอบอยู่นะฮะ
เรียกชื่อหน่วยงานนี้ว่ากองคดีหัว เปิดเผยผลการตรวจสอบเครือข่ายกำนันนก
ว่ามีเครือข่ายธุรกิจรับงานจัดซื้อจัดจ้างหน่วยงานภาครัฐ
ตั้งแต่ปี ห้าสี่ จนถึงปี หกหก สิบสอง ปี กี่โครงการรู้ไหมคุณ
โครงการ วงเงินงบประมาณมหาศาลอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านสี่
บาทจำนวนที่รับสองบริษัท
ก็คือบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างนะครับ อันนี้เข้ารับงานเยอะนะคุณนะ เก้าร้อยยี่สิบสาม ใช่
โครงการโดยมีกำนันนกแล้วก็นางสุวีนาจันคล้าย
ซึ่งเป็นแม่ของกำนันนกเป็นกรรมการบริษัท
ส่วนอีกบริษัทหนึ่งก็ของกำนันนกเหมือนกัน
บริษัทปรวีกระหนกก่อสร้างรับงานหกร้อยยี่สิบเอ็ดโครงการ
มีกำนันนกเป็นกรรมการบริษัท
โครงการที่บริษัทปพัฒนารุ่งโรศก่อสร้างได้งานภาครัฐ
มีมูลค่าโครงการเกิน สามสิบ ล้านบาทถึง สิบแปด โครงการ โอ้โห
และบริษัทปรวีกนกได้งานจากภาครัฐ
ที่มีมูลค่าโครงการเกิน สามสิบ ล้านบาท สอง โครงการ
พบข้อมูลที่มีเหตุควรสงสัยว่ามีการทำสัญญากับภาครัฐ
โดยไม่โปร่งใสมีลักษณะอาจเข้าข่ายหัวประมูล
โดยสองโครงการที่จะดำเนินการก่อน
ก็คือโครงการประกวดราคาจ้างเหมาก่อสร้างทางหลวง
หมายเลขสามเจ็ดห้าสายอำเภอดอนตูมตำบลลำลูกบัว
เว็บไซต์ของกรมบัญชีกลางงบประมาณสามร้อยล้านบาท
และอีกหนึ่งโครงการที่ต้องตรวจสอบเร่งด่วน
ก็คือโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสามเจ็ดห้าสายตำบลลำลูกบัว

สามสี่หก ซึ่งจริงก็เป็นถนนเชื่อมต่อกันกับโครงการเมื่อกี้

งบประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท
โครงการนี้ก็หกร้อยห้าสิบล้าน

อีกโครงการเนี่ยเกิดขึ้นตอนประมาณปีหก
ใช่ครับเพราะมันจะเชื่อมต่อเส้นทางกันนะคุณ
ลักษณะผู้จัดหัวประมูลมีการแตกสาขากลุ่มใครกลุ่มมัน
เชื่อว่ากำนันนกอาจจะมีลูกน้องคมคู่คุกคามบริษัทอื่น
ไม่ให้คนเข้ามาเปิดซื้อซองประกวดราคา
คือตอนเสนอชื่อบริษัทเสนอมาได้
แต่พอถึงขั้นตอนเปิดซื้อซองประกวดราคาอาจจะถูกข่มขู่
เพราะตอนซื้อซองประกวดราคาทั้งสองโครงการ
มีจำนวน สามสิบสอง บริษัท

อะ เออมันหายไปไหนเนี่ย เอาแล้วหายไปไหน
ฟังเสียงของผอกองคดีหัวนะฮะ
พบเห็นข้อพิรุธสงสัยที่อย่างกรณีเร่งด่วนคืออย่างที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับ

ที่ทางหลวงหมายเลขสามเจ็ดห้าต่อเนื่องสาม สามเจ็ดหกละเอียดหนึ่งก็จะเป็นสามห้าล้วนๆนะครับ
ก็จะมีมูลค่าในงบประมาณทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ ล้านกับ สามร้อย ล้านนะครับ
มีข้อพิรุษสงสัยหลายอย่างซึ่งอาจเข้าข่ายเป็นการกระทำความผิดที่เป็นสมยอมราคากันได้
ซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยเขาก็จะต้องมีลูกมือนะครับ

ก็อาจจะมีลักษณะเหมือนลูกน้องเหมือนคุณหน่องเหมือนอะไรอย่างนี้

ซึ่งทำหน้าที่ในการที่จะไปข่มขู่คุกคามไม่ให้คนเข้ามา
และผอกองคดีหัวยังเปิดเผยอีกนะครับ
จริงโครงการที่ สามร้อย ล้านบาท ราคากลางอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
ราคาประมูลตกไปอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท
ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างต่ำมากอันนี้น่าสงสัย
หรือที่เรียกว่าฟันราคา
โดยโครงการดังกล่าวพบข้อพิรุธหลายอย่าง
ทั้งที่ผู้ที่ได้รับประมูลงานเป็นกลุ่มเดียวกัน
และกลุ่มที่มาซื้อซองจำนวนมากนั้นก็เป็นกลุ่มใกล้เคียงกัน
กลายเป็นสองโครงการที่ตรวจสอบก่อนเลยนะ
คุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราเนี่ยนะครับ
ก็ลงพื้นที่จุดก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสามเจ็ดห้าสายตำบล
ลำลูกบัวบรรจบถนน
โครงการนี้ก็แต่ปีหกสี่ใช่ไหม

โดยบริษัทปพัฒนารุ่งโรศก่อสร้าง
ชนะการประมูลเริ่มสัญญาคือแปดกันยา
จากการลงพื้นที่พบว่าถนนยังสร้างไม่เสร็จ
เพราะว่ายังอยู่ในช่วงเวลาของการตามกรอบสัญญานะนะครับ
ริมถนนมีป้อมตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสอง
พบว่าป้ายสัญญาณเตือนของป้อมตำรวจ
สนับสนุนโดยบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์
อันนี้มีการทำให้อะไรหรือเปล่า

ถนนลาดยางสองเลนสวนกัน
เวลาฝนตกน้ำท่วมรถบรรทุกผ่าน
ถนนก็พังตลอดฮะตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว

เพราะว่าก่อสร้างมีระบบการจัดการที่ดีมากนะ
อันนี้ชาวบ้านบอกซึ่งผู้ใหญ่โยชน์

จะเข้ามาคุมการก่อสร้างด้วยตัวเองตลอดนะครับ

เพราะว่าพบข้อพิรุษหนักนะ
แล้วก็การเสนอราคามันต่ำกว่าที่เป็นจริงเยอะเหมือนกัน

เรื่องของคดีกำนันนกยังต้องตามต่อนะครับ